วันพรุ่งนี้ สิบห้า พฤษภาคม เป็นวันเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
มีผู้สมัครชิงตำแหน่งสี่คนเมื่อวานนี้ไทยรัฐเจาะประเด็น
พาไปฟังจุดยืนวิสัยทัศน์ของสองคนไปแล้วนะครับ
วันนี้ฟังอีกสองคนนะครับคือนายอภิรักษ์โกสโยธิน
และนายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ติดตามจากรายงานครับ
อภิรักษ์โกสายโยธินหนึ่งในผู้ท้าชิงหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์รอบนี้
เคยเป็นถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำงานด้านบริหารมาก่อน
ครั้งนี้อาสาเข้ามาเป็นตัวเลือก
พร้อมกับเปิดตัวทีมงานคนหน้าใหม่
ทั้งในพักและนอกพัก แบบไม่ต้องกัก
ชูการทำงานเป็นทีมและเสนอแนวความคิด
เปิดพักให้มืออาชีพเข้ามาร่วมขับเคลื่อน
เชื่อมต่อกับสังคมยุคใหม่
วันนี้พอโลกมันเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไป

กับสองตัวบุคลากรเองที่เรามีเนี่ยนะฮะเราอาจจะต้องเปิดรับนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนในยุคใหม่
ซึ่งวันนี้ก็จะมีนะคนรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาทำงานร่วมกับพรรค
เป็นถูกต้องแล้วก็จะมีผู้สมัครอื่น
ก็ถือว่าเป็นผู้สมัครที่เข้ามาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นครั้งแรก
แต่ว่าพรรคเองเนี่ยต้องมาดูอะไรจำเป็นต้องเปลี่ยน
อะไรจำเป็นที่ต้องยึดไว้นะครับในเรื่องของอุดมการของพัก
แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการที่พรรคเองต้องสามารถที่จะเริ่มทำงาน
เดินหน้าทำงานให้คนรู้สึกได้ว่าครั้งนี้พรรคพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง
และผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องชาวไทยก็จะให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์กลับมา
ถ้าพรรคสามารถที่จะ หลอมรวมพลังของพรรคนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนในทุกยุคที่อยู่ในพักประชาธิปัตย์
รวมถึงการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีอุดมการณ์สอดคล้องกับพรรค
แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆนะครับที่พร้อมที่จะมาผลักดันนะครับการทำงานร่วมกับพรรค
หรือแม้แต่การเปิดพรรคนะครับให้มีมืออาชีพนะครับที่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถ
หรือแม้แต่เป็นคนรุ่นใหม่ที่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับโลกในสังคมยุคใหม่
แบบนี้จะเป็นสิ่งแรกเลยนะครับที่ผมจะผลักดันให้เกิดการทำงานเป็นทีม
แล้วก็ใช้แนวทางการบริหารจัดการบวกเทคโนโลยีสมัยใหม่
มาช่วยทำให้พักสามารถเข้าใจสังคมได้มากขึ้น
แล้วสามารถที่จะผลักดันการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วนะครับ
อีกหนึ่งผู้ท้าชิงที่ตัดสินใจในช่วงโค้งสุดท้าย
อย่างพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์อดีตผู้พิพากษาและรัฐมนตรี

จากเพื่อนสมาชิกพักกว่า ยี่สิบ คน
จึงทำให้ครั้งนี้ขออาสามาเสนอแนวทางในแบบฉบับของตัวเอง
ที่ไม่ยึดติดตำแหน่งหัวโขน
เพราะภารกิจหลักต้องการเข้ามาฟื้นฟูพัก
และประกาศจะดึงสมาชิกที่เคยลาออกไปจากความอึดอัดใจ
กลับมาให้ได้หากได้เป็นหัวหน้าพัก
ถ้าหากว่าผมได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพักนะครับ

ผมจะต้องวางรูปแบบการบริหารพรรคให้เพื่อนๆผมเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นสสหรืออดีตสส

ให้เขามีโอกาสเข้ามาร่วม บริหารจัดการพรรค

สองผมต้องเร่งทำให้เกิดความสามัคคีปลองดอง
ต้องรวมตัวเป็นหนึ่งรวมใจกันให้ได้เหมือนเดิม นะครับ

พรรคประชาธิปัตย์ก็จะเริ่มมีความเข้มแข็งมากขึ้น

แนวทางผมเนี่ยไม่เหมือน ที่ผ่านมานะ
เพราะผมคิดว่าการบริหารจัดการแบบรวบอำนาจ
รวมศูนย์เนี่ยมันไม่ถูกต้อง นะครับ
แม้ข้อบังคับวันนี้มันเป็นอย่างนี้ว่า
มีหัวหน้ามีเลขา มีอะไรก็สุดแล้วแต่
แต่ในทางปฏิบัติเราสามารถ ที่จะเกลี่ยอำนาจหน้าที่ในการทำงานกันได้
ผมไม่ติดยึดผมบอกแล้วผมไม่ยึดกับตำแหน่ง
ผมยึดกับการทำงานนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยพอเลือกตั้งเสร็จได้หัวหน้าได้เลขาได้อะไรก็
กลายเป็นแบบเหมือนกับหัวหน้ากับลูกพรรค นะเลขากับลูกน้อง
มันเลยทำให้รู้สึกไม่เหมือนเพื่อนร่วมงานอะ
ผมก็เลยอยากอยากให้ทำงานเป็นทีมเป็นพวกเดียวกัน
แต่สุดท้ายโวเตอร์ทั้งสามร้อยเจ็ดคน
ของพรรคประชาธิปัตย์จะตัดสินใจเลือกใครมาเป็นผู้นำทัพคนใหม่
วันพรุ่งนี้จะได้คำตอบ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน